ลุคหล่อของนางเอกกันหน่อย

ไปดูลุคหล่อของนางเอกเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย
นางเอกเขาลุกขึ้นมาแต่งหล่อกันแล้ว
บอกเลยนะคะว่าแต่ละลุคแต่ละคนเนี่ย

เบลล่ารานีเป็นไงคูไหมล่ะคุณเออเห็นแล้ว

ใช่ค่ะคือความหวานของใบหน้าเบลล่ากับลุคผมสั้นแบบนี้

เอาจริงนะใครที่ชอบแนวผู้หญิงเท่บอกเลยนะว่า

หลายคนก็ถามนะเบลล่าเบลล่าตัดผมสั้นเหรอ

น้องเนี่ยมาถ่ายแฟชั่นขึ้นปกนิตยสารชื่อดัง

เห็นภาพนิ่งว่าเท่ว่าหล่อแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเบื้องหลังกันสักหน่อย
จับหัวใจตัวเองให้ดีนะเพราะว่ามันจะเต้นแรงมากเบอร์
แบลล่าแบลล่าแบลล่าแบลล่าแบลล่า
Count good figure. แวบแรกฉันเห็น
เป็นเจมส์จิ เท่หรอ เนาะเท่ดีอะ ได้นะเบลล่าลุคนี้ได้อะ
ไปต่อกันที่ความเท่ของนางเอกอีก

ผู้ชมเห็นหน้าหวานแบบนี้นี่ขออิน